ตอนนี้เส้นเรื่องมันมีสองเส้นขนานกันไป
เป็นเรื่องของตำรวจเก็บหลักฐานเพิ่มเติมก็ทำไป
ส่วนเรื่องของลุงพลกับหมอปลาและครอบครัวชมพู่ก็ยังคงดำเนินต่อไป
ล่าสุดเนี่ยฮะหมอปลายังอยู่ที่บ้านลุงพล
ไปกลางเต็นต์ไปทำกับข้าวกับปลาให้ลุงพลให้คนที่ไปเชียร์ลุงพลได้กินกัน
แล้วก็มีนัยยะต่างแฝงในทุกเมนูที่เขาทำ

ก่อนจะกลับมาเอาไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันหน่อยนะครับ
หมอปลาเข้าไปกางเต็นต์นอนข้างบ้านลุงพล
รับกันเสร็จปุ๊บพากันขับรถไปตลาดสดที่ตัวเมืองของสกลนคร
ไปซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบต่างไปทำกับข้าว
หมอปลากับลุงพลตั้งใจจะทำแกงเขียวหวานไก่
นะเช้ามืดเนี่ยโอ้โหพอหมอปลาเดินไปลุงพลเดินไป
ยังกับดาราคนดังซะอย่างนั้นอะ
แม่คงแม่ค้าชาวบ้านเอ่ยไปขอถ่ายรูปกัน
คลื้นเครงทีเดียวคุณผู้ชม
พอกลับมาถึงบ้านลุงพลกับหมอปลาก็
ทีมงานก็เริ่มลงมือทำกับข้าวก็คือเป็นขนมจีนน้ำยาสูตรเพชรชบุรี
เส้นขนมจีนมีแฟนคลับเขาส่งมาให้๑๐๐กิโลกรัม
แล้วก็ทำแกงเขียวหวานไก่
ถามว่าทำไมหมอปลาถึงเลือกทำเมนูนี้
ทั้งสองเมนูหมอปลาเขาบอกว่ามันก็มีนัยสำคัญแหละ
ขนมจีนน้ำยาหมายถึงการเพิ่มน้ำยาให้ลุงพลต่อสู้กับคนคิดไม่ดีต่อไป
ส่วนขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ที่ใส่ตีนไก่ไปด้วยเนี่ย
สื่อว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยก็มีคนละสองมือสองเท้าที่เหลือ
มันเป็นสิ่งที่คนอื่นเดินทางมาให้กำลังใจให้สู้ต่อไปนะฮะ
ก็มีแต่เรื่องวุ่นวายแล้วครับแต่ต่อไปจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา

หมอปลาตักขนมจีนแกงไก่ให้ลุงพลชิมเป็นคนแรก
แล้วก็ชิมต่อด้วยขนมจีนน้ำยานะฮะทั้งลุงพลทั้งป้าแตนโอ้ยกินไป
เขาบอกว่ารสชาติมันก็จัดจ้านมันก็อร่อยนะลุงพลทานไปก็ดื่มน้ำไปมันเผ็ดด้วย
แต่ลุงพลก็พูดสั้นว่าอร่อยมากนะฮะขอบคุณหมอปลา
จากนั้นพูดต่อไม่ได้เลยร้องไห้ด้วยความตื้นตัน
หยิบผ้ามาเช็ดน้ำตาใหญ่เลยคือแบบ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้สิ่งอะไรดีแบบนี้จากหมอปลา
แล้วก็ชาวบ้านที่ไปให้กำลังใจนะฮะก็กลายเป็นคนดังไปแล้วล่ะนะฮะ
ส่วนป้าแตนเองก็ขอบคุณทุกคนกินไปก็ตื้นตันไปน้ำตาไหลไป
ลุงพลก็ต้องเอามือไปปอบรูปหลังกันไป
ในช่วงกินยกมือไหว้กันใหญ่เลยนะ

ขอบคุณเนี่ยคือคน
ที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่แค่คนที่ยืนตรงนี้น่ะ
เด็กก็มีกลางคนผู้หญิงผู้ชายคนแก่

ขอบคุณค่ะขอบคุณ เราเราเราแค่นี้นะ

เอาอีกแล้ว

กว่าจะมีวันนี้คือไม่มีใครเลยอะ
ไม่มีใครเลยแล้วอะวันนี้เยอะมากเลย
พูดมากกว่านี้ละ สู้ๆแป้ ก็ต้องขอบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ ขอบคุณแฟนคลับลุงพลด้วยนะครับ ผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมได้รับวันนี้จะส่งผลกับ
คืนไปให้ครอบครัวทุกท่าน เหมือนกันกับผม มีน้ำตาทั้งลุงพลทั้งป้าแตนจังหวะที่ลุงพลเอื้อมมือไปจับป้าแตนเหมือนเป็นคู่จิ้นในละครเหมือนพระเอกเขาไป
จับนางเอกแล้วแฟนคลับก็เฮอะไรแบบนี้นะ นะฮะหลังจากนั้นนะฮะหมอปลาแล้วก็ลุงพลก็อาล่ำรากันไปนะฮะชาวบ้านที่ไป

แล้วก็ตะโกนให้กำลังใจลุงพลสู้กันด้วย
ก็ร่ำลากันไปกลายเป็นคนสนิทรู้ใจกันไปเรียบร้อยนะฮะ
แตนเองเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่มีคนไปขายอยู่แถวนั้นนะ
ก็ไปซื้อเลขท้ายสองตัวมานะไปตรงกันกับลอตเตอรี่ที่ชาวบ้านให้ป้าแตนมาหนึ่งใบ
ก็เลยไปกระซิบถามป้าแตนซื้อเลขอะไรป้าแตนก็โอ้ยบอกไม่ได้เดี๋ยวมันเคลื่อนนะ
แต่นักข่าวก็ไม่วายก็ไปส่องมาให้แหละไม่มีอะไรมากแค่ทะเบียนรถของหมอปลา
นะคุณผู้ชมดูเลขอะไรอะซูมกันเข้าไปอย่างนี้นะฮะอ้าวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่นำมาฝากกันจากบ้านกกอกนะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามกันเรื่องของคดีค่ะ
ขอบคุณล่ามภาษามือก่อนนะฮะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะครับ
เรื่องของคดีความเนี่ยถ้าเกิดว่าไปถามตำรวจตำรวจก็จะบอกคล้ายเดิม
มีความคืบหน้าไปเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ต้องทำให้ถึงร้อยนะคะถึงจะสามารถสรุปสำนวนแล้วส่งอายการได้
แต่อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไงต่อเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยได้มีการเชิญคุณหมอซึ่งเป็นคนที่ไปผ่าพิสูจน์ศพน้องชมพู่
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะแล้วเป็นคนระบุสาเหตุการตายนี่ค่ะ
คุณหมอท่านนี้แหละไปพร้อมกับตำรวจนะครับ

วิเคราะห์กันหน่อยซิทดลองเดินกันหน่อยซิ
ท้ายที่สุดแล้วน้องชมพู่เนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วไปเสียชีวิตได้ด้วยตัวเองหรือไม่นะคะ นำทีมโดยเมื่อวานนี้พัน
ตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ไปกันเกือบสิบนายนะคะแต่ว่าท่านก็ขอร้องสื่อมวลชน
บอกว่าให้รอด้านล่างเดี๋ยวลงมานะคะส่วนคุณหมอที่ไปกับรองผู้การ
จังหวัดมุกดาหารก็คือนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์
นายแพทย์ชำนาญการนิติเวศหัวหน้ากลุ่มงานนิติเวศ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของจังหวัด อุบลราชธา นี น้องอยู่ข้างล่างรอ
ขึ้นไปใช้เวลาก็สักประมาณสามชั่วโมงได้หลังจากนั้น
ทีมชุดนี้ก็เดินทางลงกลับมาค่ะ
พอกลับมาปุ๊บทีมข่าวพุ่งเข้าใส่เลย
ไปถามคุณหมอศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านท่านว่ามันเป็นไปได้ไหม
จากการที่ท่านลองเดินขึ้นไปแล้วเนี่ย
ว่าน้องชมพู่เด็กผู้หญิงตัวเล็กสามขวบเนี่ย
สามารถเดินขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิตบนนั้นเองได้นี่นะคะ

คือก็พยายามถามเอาข้อมูลมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทุกเช้าแบบนี้นะคะ
แต่คุณหมอศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ก็เอาแบบนี้ละกันนะครับ
ทุกอย่างมันอยู่ในสำนวนไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้
อันนี้เราก็เข้าใจนะคะในเมื่อท่านตอบมาแบบนี้
เราก็หยุดเล่าหลือนะเอาล่ะก็ท่านก็ขึ้นรถกลับไป
ส่วนนี้อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมรองผู้การจังหวัดมุกดาหาร

ท่านบอกว่าตำรวจทำงานอย่างเต็มที่
และพยายามเก็บข้อมูลทุกด้านอย่างละเอียดรอบครอบ
สาเหตุที่ตำรวจพาคุณหมอขึ้นไป
บนภูเหล็กไฟจุดที่ไปพบศพน้องชมพู่เนี่ย
เพื่อนำข้อมูลความเห็นของแพทย์ มาประกอบในสำนวน
คือถ้าเกิดว่าคุณหมอผ่าพิสูจนศพแล้วนะคะ
ก็อาจจะได้เห็นเรื่องของสรีระร่างกายสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
แต่คุณหมอไม่เคยมาในพื้นที่
ไม่เคยที่จะทดลองเดินขึ้นไปดู
เพราะฉะนั้นแล้วต้องให้คุณหมอนี่แหละมาด้วยตัวเอง
แล้วก็ทดลองดูซิเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ประกอบกับผลการชนะสูตรพลิกศพของน้อง
ระบุถึงสาเหตุการตายเอามาประกอบกันประกบกัน
ก็น่าจะตอบคำถามว่าเป็นไปได้หรือไม่
ที่น้องเนี่ยเดินทางขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันมีสองเส้นเรื่องที่มันคู่ขนานกันไป
กับเรื่องของคดีความแล้วก็เรื่องของคนในบ้านกกอก
ก็หวังว่ามันจะจบลงในเร็ววันเนาะนะครับ